คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าแฟนคลับค่ะนี่หูแตกตื่นตกอกตกใจเลย

ตกใจหน้าพี่แจ๊คไม่ใช่อะไร ตกใจอะไรฉันไม่ได้เล่นเรื่องนี้อีสานประจันบานฉันไม่ได้เล่นเรื่องนี้ เออไม่ใช่อะไร
คุณก้องห้วยไร่เนี่ยเขาโพสต์ภาพภาพนี้คุณผู้ชมค่ะ
พร้อมแคปชั่นว่าน่าจะรู้ว่าไผ่เป็นพระเอก
แท็กหนังที่กำลังจะถ่ายรอแค่เงิน
ก็จะไม่ให้แฟนคลับตื่นเต้นได้ไงอะคะ
คุณดูนักแสดงของเรื่องซะก่อนค่ะเหล่าขวัญใจ เอฟ ซี ทั้งนั้น
พ่อนุ๊กธนดลจ๋าพ่อเบิ้ลปฐุมราชจ๋าครูเต้ยจ๋าน้องแน็กชาลีด้วย
ซึ่งพ่อหนุ่มกล้องเขาโพสต์ภาพนี้ไปนะคะเหล่าแฟนคลับก็เข้ามาบอกว่าโอ้
ซอมเบิงซอมเบิงรอดู อยู่เด้อถ้าหากว่าเธอเล่นหนังกับ
ร้องเยอะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะเจ๊ แล้วก็ทายกันด้วยนะ
ยกใหญ่เลยว่าใครจะเป็นพระเอกโดยเป็นแฟนคลับนะคะ
แฟนคลับใครก็เชียร์คนนั้นแหละให้เป็นพระเอกของเรื่อง
คุณผู้ชมก็ลองเดาดูแล้วกันแต่ดูเหมือนจะมีอยู่คนนึง
พระองค์พระเอกไม่อยากเป็นหรอกอยากเป็นนางเอก
ใครอะ ทำไมล่ะ เขาขาวละมุนอยู่เด้อ ครูเต้ยครูเต้ย
ใครจะเป็นพระเอกไม่รู้จักแต่ครูเต้ยขอเป็นนางเอกก็แล้วกัน
เออนะคะทำแฟนคลับเนี่ยมากดไลค์กดเลิฟถูกใจกันยกใหญ่คุณผู้ชม
ปูทางมาขนาดนี้หลายคนก็เลยอยากรู้ว่า

บันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าค่ะก็เลยขอโทรศัพท์นะไปถามนิดนึงละกัน
ถามผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องหนุ่มบอกว่า
หนุ่มกล้องเนี่ยตั้งใจจะทำจริง
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการคุยกัน
ที่สำคัญค่ะตามที่โพสต์ไปเลยคือ
รอแต่นายทุนมาสนับสนุนอันนะก็เพื่อรอสปอนเซอร์นะจ๊ะ
เผื่อสปอนเซอร์ท่านไหนเนี่ยอยากจะสนับสนุนนั่นเอง
โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าเป็นงานนะแถวบ้านเรียกเป็นงาน

เรียกไม่ได้เรียกแข่งนะเรียกสปอนเซอร์

อ่าเล่นที่แสดงด้วยนุ๊กบอกเลยว่าตอบตกลงทันทีเลยนะคะ
นุ๊กเนี่ยบอกทันทีว่าตกลงครับเพราะว่าอะไรอยากจะมีการแสดงแบบนี้มาตั้งนานแล้ว

เฮ้ยเขาเป็นนางเอกเหรอ ไปฟังเสียงจ้ะ
อ่านุขนลุกเลยคือขนลุกเพราะอะไรรู้ไหม
คุณลุกเพราะว่ามีพี่เต้ย
เพราะว่านุ๊กเป็นคนที่อยากถ่ายหนังนุ๊กชอบมาก
ชอบในการแสดงมาก จะมีเอาขอเอาปลายไปเล่นด้วยไหมคะ ๆอันนี้อันนี้ยังยังไม่แน่ใจ
น้ำให้ข้ากิน ครับแม่นาง เขามี

ตายไม่ใช่ละครจากจากวงนะจ๊ะพระคุณ
ค่ะนะคะเจ้าเอาน้ำมาให้ข้ากินเดี๋ยวนี้